ดังนั้นเราตรวจสอบสภาพอากาศกันเลย
ไปดูที่จังหวัดพระนครสิทธิยาใกล้ที่กรุงเทพกันก่อนนะครับ
สภาพขณะที่พายุฤดูร้อนพัดถล่มในพื้นที่
ส่งผลให้ต้นกล้ามปูหักโค้นลงมานะครับ
ทับร้านขายอาหารอีสานตำซั่วตำถาดเมืองเลย
ริมถนนสายนครหลวงภาชีตำบลนครหลวง
นี่แหละฮะโอ้โห เสียหายยับเยินเลยค่ะ
ใช่ครับทั้งร้านแหละนะฮะทั้งตัวร้านเอง
ข้าวของภายในร้านพังเสียหายหมดเลยนะครับ
โชคดีอย่างหนึ่งคุณคนในร้านหนีเข้าห้องทัน
ทั้งเจ้าของร้านทั้งลูกค้าได้รับบาดเจ็บกันเพียงเล็กน้อย
เนื่องจากที่บาดเจ็บคือเศษซากมันหล่นลงมาทับ
หล่นใส่ศีรษะ โอ้โหเป็นเหตุใหญ่เหมือนกันนะครับที่อายุทยานะครับ
อกจากนี้ที่ถนนสายเอเชียฝั่งขาเข้ากรุงเทพมนคร
บริเวณทางเข้าหมู่บ้านแกรนวิวหมู่สองตำบลบ่อโพงอำเภอนครหลวง
จังหวัดพระนครสิทธิยานะครับเกิดพายุพัดกระหน่ำอย่างรุนแรง
ก็ส่งผลให้เสาไฟฟ้าแรงสูงล้มลงมากว่า สามสิบสี่ ต้นคุณ
มันล้มต้นเดียวมันดึงมาหมดนะฮะ
คราวนี้ล้มลง สามสิบสี่ ต้นครับ ส่งผลให้เกิดไฟฟ้าดับเป็นวงกว้าง
เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าก็เร่งเข้าแก้ไข
เพื่อจ่ายไฟฟ้าให้กับโรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราช

อยู่ใกล้เคียงอย่างเร่งด่วนนะครับ
ไปที่ภาคอีสานอย่างมหาสารคามกันบ้างนะคะ
พายุฤดูร้อนพัดถล่มสองอำเภอค่ะ
คืออำเภอเมืองกับอำเภอพยักษภูมิพิสัย
บ้านเรือนเสียหายรวมกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หลังคาเรือนเลยนะคะ
โดยเฉพาะที่บ้านจำนักหมู่สี่ตำบลหนองปริงอำเภอเมืองค่ะ
มีบ้านเรือนได้รับความเสียหายกว่า ยี่สิบห้า หลังคาเรือน
รวมทั้งยุ้งฉางคอกสัตว์และโรงศรีด้วย
ต้นไม้ใหญ่ก็ล้มขวางถนนนะคะ
ทหารลงพื้นที่ไปช่วยเหลือประชาชนเป็นการเบื้องต้นแล้วค่ะ
ครับไปดูที่สุโขทัยนะครับ
บ้านเรือนประชาชนในตำบลบ้านตึกที่อำเภอศรีสัชนาลัย
ได้รับความเสียหายจากพายุฤดูร้อนจำนวนถึง หกสิบสาม หลังนะครับ
โดยทหารได้ลงสำรวจความเสียหาย
แล้วก็จะรีบนำกำลังเข้าซ่อมแซมในวันนี้ครับ
ด้านตำรวจภูทรอำเภอศรีสัชนาลัยพร้อมชุดชุมชนสัมพันธ์

อบให้กับประชาชนที่ประสบวาตภัยในเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วยนะครับ
คุณผู้ชมก็เริ่มส่งสภาพอากาศมาแล้ว
บอกว่านนทบุรีอากาศร้อน

ส่งบอกต่อกันไลน์หน้าจอกันหน่อยนะครับ